ของเพลงฮิตไปอยู่ที่ไหน
ขวัญใจพี่หลวง

นี่แหละค่ะไปอยู่ที่ไหน

คือไอ้ช่วงโควิดที่ผ่านมางานร้องเพลงไม่มีอยู่แล้ว
อะไรดีพี่แกคนใต้คนใต้อะไรดังเคยรู้จักไม่เคย
กะปิใช่ไหม ถูกต้องคนใต้เขาเรียกว่าเคยนะคะแต่ว่านี่แหละเขาทำกะปิ
เอามาขายบรรจุพันธุ์อย่างดีเลยตีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยชื่อว่า
กะปิหลวงไก่เออขายดิบขายดีคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้ค่ะ
เจ้าตัวยังบอกอีกด้วยว่าอยากหารายได้เสริมเพราะว่างานร้องเพลงมันไม่แน่นอน
แต่ถ้าถามว่าคิดจะวางไมค์ไหมนะคะไม่แน่นอน ไม่แน่นอน
นี่ไม่ใช่ว่าเขาลังเลนะไม่วางแน่นอน ตราบใดที่ยังมีเสียงอยู่
แล้ววันที่สามสิบตุลาคมนี้ค่ะหลวงไก่ก็เตรียมไปเปิดเวทีจัดคอนเสิร์ต
หลังจากที่เขาไปขอพรกับท่านบอกว่าขอให้ธุรกิจกะปิปัง
แล้วก็ให้งานกลับมาขอปุ๊บได้ปั๊บเลยอะ
พี่ขอให้แบรนด์มันติดชื่อ

เราเราอย่าขอเยอะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์งง

อย่าขอเยอะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเขาทำไม่ถูก อืมขอ

เออเพราะเดี๋ยวขอมั่วเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์

สิบ เล่น
แก้บนละที่ วัดไอ้ไข่คอนเสิร์ตใหญ่ พี่หนุ่มแกเองไม่คิดจะวางมือความเป็นศิลปินแน่นอน อืม

ยังมีเสียงอยู่ครับ แล้วก็ตราบใดที่

มาทางนี้แล้ว ก็ มาทางนี้แต่ว่ามันก็ต้องอิงธุรกิจไว้บ้างครับ

อุดหนุนกันได้นะคุณผู้ชมนะ
กะปิจากกุ้งแท้เคยกุ้งแท้เลย
กะปิตาหลวงไก่ทำไร่กะร้อย
เอาไปทำแกงอะไรก็อร่อยแบบนั้นนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องสุขภาพค่ะแฟนเพลงที่บอกว่าเอ๊ะช่วง
ไก่สู้ไปหรือเปล่านะฮะป่วยหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าพี่หลวงไก่บอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะคะ
ที่ผอมเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงโควิดไม่มีงานไม่มีเงินจ้า มีขนลุกอยู่นะอันเนี้ย
อาจจะเครียดบ้างนะคะแต่ว่าช่วงนี้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว
สดใสเหมือนเดิมค่ะ อุดหนุนกันได้นะคะ

อยู่ที่ไหน ต้องลงไหม เออ ตรง

อย่าให้ร้องสิสงสารคุณผู้ชมจังเลยอะ